เอาอยู่ที่เรื่องของโรงพยาบาลอีกเหมือนกันจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีพ่อแม่เขาออกมาร้องเรียนบอกว่า
ทารกหญิงลูกสาวเขาเพิ่งคลอดเลย
นิ้วก้อยค่ะกุดเลยนะ
เลือดออกแล้วก็เหมือนโดนตัดโดนเฉือนไป
สรุปว่าเหมือนผู้ช่วยพยาบาลนะคะ
คือพันผ้าก๊อสไว้ตอนแรกน้องเนี่ยมือบวมใช่ไหมก็เลยไปรักษา
พันผ้าก๊อสไว้ไอ้จังหวะตัดผ้าก๊อสออกจากมือไปตัดเอานิ้วก้อยน้องออกไปด้วย

นิ้วขาดเลยพ่อแม่ก็คือไปร้องเรียนเลยอะค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ
เรื่องนี้ล่าสุดนายแพทย์เฉลิมพงศุคลทะผล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
พร้อมกับคณะได้ออกมาแถลงแล้วก็ชี้แจงกรณีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมา
ท่านออกมาชี้แจงเมื่อวานนี้นะคะ
แพทย์เฉลิมพงศ์ยืนยันบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
มีการปรึกษากับแพทย์ศัลยกรรมกระดูกต่อนิ้วและซ่อมแซมตกแต่งบาดแผลในทันที
แล้วก็ได้เข้าเยี่ยมน้องและกล่าวคำขอโทษต่อยาด
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ทางผอโรงพยาบาลยังให้ความมั่นใจด้วยนะคะว่า
โรงพยาบาลจะดูแลอย่างดีและต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดการรักษา
เรื่องต้นโรงพยาบาลได้พูดคุยกับญาติก็คือพ่อแม่น้องอะค่ะ
ก็คือเป็นการเยียวยาตามสิทธิ์ของผู้ป่วย
รายละไม่เกิน สองแสน บาทตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตกลงกันแบบแน่นอนนะคะ
ว่าจะรับเงินเยียวยาเป็นจำนวนเท่าไหร่
ส่วนการรักษาในอนาคตก็จะต้องมีการศัลยกรรมตกแต่งแน่นอนล่ะค่ะ
ซึ่งสามารถทำได้แต่ก็ต้องรอให้น้องพร้อมก่อน

ปกติแล้วเขาจะทำศัลยกรรมผ่าตัดได้
ก็ต้องเป็นช่วงที่นิ้วมือนั้นหยุดเจริญเติบโตแล้ว
หรือเป็นช่วงที่เข้าสู่วัยมีประจำเดือนค่ะ
แต่สำหรับกรณีของน้องเนี่ยอาจจะทำให้เร็วขึ้นหน่อย
เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายพึงพอใจ

นิ้วกุดไปจนโอ้โหคุณกว่าจะมีประจำเดือน

เด็กผู้หญิงเนี่ยประมาณสิบแปด สิบ เออ สิบ สิบแปด ใช่ไหม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้เลยอะสิบ กว่าๆนั่นแหละครับอืมครับค่ะ